ส่วนที่จังหวัดพังงานะคะมีเหตุการณ์คนร้ายค่ะ
ไปลอบทำร้ายแม่ค้าขายอาหารตามสั่งจนเสียชีวิตภายในห้องพัก
ทีนี้ในช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเข้าไปตรวจค้นห้องพักเนี่ยนะคะ
ไปเจอโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือที่ถูกระบุว่าเป็นโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
มันตกอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะ
ว่ายังคงเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ตอนนี้นะคะ
แล้วก็เตรียมเรียกตัวเข้าให้ปากคำอย่างละเอียดนะคะสำหรับสามี
ชุดสืบสวนสพเขาหลักอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
พร้อมด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบภายในบ้านพัก
ซึ่งเป็นบ้านที่เปิดรับบริจาคช่วยเหลือชาวมอร์แกนที่ประสบภัยสึนามิในตำบลคึกคัก
หลังจากก่อนหน้านี้ค่ะ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่ไปพบศพนางพัชรินวงชื่นอายุ ห้าสิบห้า ปี
มีอาชีพขายขนมจีนและขายอาหารตามสั่งและเปิดร้านขายของชำไปด้วย
ถูกคนร้ายตีด้วยของแข็งที่ศีรษะเสียชีวิตนอนอยู่ในห้องนอนเลยนะคะข้างเตียงนะคะ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าภายในห้องนอนของผู้ตายไม่ไปพบร่องรอยการต่อสู้
ไม่มีการรื้อค้นทรัพย์สินมีเพียงเงินสดซึ่งไม่ทราบจำนวนหายไป
ล่าสุดพันตำรวจโทนิพนธ์ยานไพศาลรองผู้กำกับการสพสอบสวนสพเขาหลัก
พร้อมด้วยชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพังงา
มีการประชุมกันค่ะติดตามหาหลักฐานด้วยการลงพื้นที่เบื้องต้น
นำภาพวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุตามเส้นทางที่คาดว่าผู้ต้องสงสัยใช้หลบหนี
มาตรวจสอบว่าใครเข้าออกจุดนี้บ้าง
ขณะเดียวกันในช่วงของการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ไปพบหลักฐานสำคัญนะคะ
เป็นโทรศัพท์มือถือของสามีผู้ตายตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งเครื่อง
ก่อนหน้านี้นะคะลูกสาวให้การบอกว่าพ่อทำงานเป็นลูกจ้างของเทศบาลตำบลคึกคัก
อาศัยอยู่ภายในหมู่บ้านเดียวกับแม่คืออยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะแต่อยู่บ้านคนละหลัง
ส่วนใหญ่พ่อจะกลับมาหาแม่ช่วงดึกของทุกคืนแต่ในคืนเกิดเหตุ
ลูกสาวบอกว่าไม่เห็นพ่อมาหาเลย
เจ้าหน้าที่เตรียมเรียกสามีของผู้ตายมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
แล้วก็จะส่งโทรศัพท์มือถือดังกล่าวให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบว่า
ใครเป็นผู้ใช้งานกันแน่ระหว่างผู้ตายกับสามี
ส่วนสาเหตุยังตั้งประเด็นไว้มีหลายประเด็นค่ะ
ความขัดแย้งส่วนตัวขัดแย้งผลประโยชน์ทางธุรกิจและเรื่องชู้สาว
ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถตัดประเด็นใดทิ้งไป
ตอนนี้ก็รอสามีเรียกมาสอบปากคำ
แต่ว่าล่าสุดมีรายงานข่าวเข้ามาว่าตำรวจเรียกตัวสามีมา